คุณผู้ชมคะยังมีปัญหาเรื่องของการรอคอยเตียง
ในการรักษาอาการป่วยโควิดสิบเก้านะคะ
มีกรณีหนึ่งบอกว่าช่วยประสานให้หน่อยหาเตียงให้พ่อ

เพิ่งรู้ก็เพราะว่าเพิ่งได้ตรวจ
นอนสมมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
แล้วคนในครอบครัวติดเชื้อหลายคนแม่อาการหนักอยู่ไอซียู
ลุงเพิ่งเสียชีวิตตากำลังรักษาตัว
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบให้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะประสานช่วยเหลือนะคะ
ก็ถามไปที่นายเอกชัยเจริญศรีรักษ์อายุสามสิบ
เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยค่ะเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว
กว่าจะได้ตรวจเชื้อมันกระจายไปสู่คนในบ้าน
ก็มีทั้งคุณตาคุณพ่อคุณลุงทุกคนติดเชื้อหมด
ยกเว้นนายเอกชัยคนเดียวนะคะ
ทีนี้ค่ะพอทุกคนเข้ารับการตรวจเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
แม่ได้รักษาในโรงพยาบาลแล้วตอนนี้อาการหนักอยู่ไอซียู
ก่อนเข้าโรงพยาบาลมีอพปรในพื้นที่มาช่วย
นำเครื่องออกซิเจนแล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนมาให้ยืมก่อน
ให้ยืมใช้งานก่อนจะได้หายใจดีขึ้นจนกว่ารถจะมารับ
ส่วนคุณตาก็เข้ารับการรักษาตัวเช่นเดียวกัน
คุณลุงอาการหนักมีโรคประจำตัวเป็นมะเร็งจมูก
เสียชีวิตที่บ้านเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมา
ทีนี้เหลือคุณพ่อค่ะคุณพ่อยังรอเตียง
ตอนนี้เครียดมากติดต่อไปหลายหน่วยงาน
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยอาการของพ่อเริ่มสุดหนักนะคะ
มีไข้ผื่นขึ้นไอท้องเสียตอนนี้อยู่บ้าน
อยู่บ้านเพียงลำพังก็ได้แต่นอนนิ่งอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วนอนอยู่แบบนี้มาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
แล้วพอคุณลุงเสียชีวิตพ่อก็ยิ่งเครียด

คือพยายามประสานทุกทางแล้วอะค่ะ
แต่ยังรอคอยเตียงรอคอยโรงพยาบาลอยู่นะคะ
ซึ่งว่าตอนนี้คุณพ่อเขาอยู่คนเดียวทางผมเข้าไปดูแลอะไรไม่ได้
ก็คือ คอย support เรื่องอาหารเรื่องน้ำเรื่องสิ่งที่เขาต้องการได้แค่นั้น

ตอนนี้แกด้วยแกตอนนี้คือแกวิตกกังวล
เพราะว่าเนื่องจากที่คนในบ้านมีเสียชีวิตไป
ก็คือทำให้แกวิตกกังวลกลัวจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ทุกวันแกก็พยายามโทรมาเรื่องถามเรื่องเตียง
เพราะว่าแกไม่สามารถที่จะ หาหรือ support แกได้
เพราะว่าตอนนี้พ่ออายุหกสิบห้าแล้วแกก็ไม่ค่อยไม่ได้ยุ่งกับโซเชียล
ก็จะเป็นทางเราที่เราจะเป็นคนประสานงานให้
ส่วนตัวคุณแม่เองเนี่ยก็อาการหนักอยู่ใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าเข้า ไอ ซี ยู
ซึ่งตอนที่เข้าไปคือด้วยความที่ไม่ได้ตรวจตั้งแต่แรกอาการ
ก็ค่อนข้างหนักเนื่องจากปอดติดเชื้อค่อนข้างเยอะ
ซึ่งก็คือไม่ก็คือไม่รู้สึกตัวที่โรงพยาบาลแจ้งไม่รู้สึกตัวประมาณเกือบห้าวัน นี่นะคะคือตอน
หมู่บ้านทองภูมิวิลล่าเอกชัย หกสิบ
บางพรานเขตบางบอนนะคะอยู่คนเดียวเลยนะคะ
เพราะลูกชายก็เข้าไปดูใกล้ไม่ได้
ใช่ก็ต้องคอยเอาข้าวเอาน้ำไปส่งดูแลอยู่ห่าง
ก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้เบอร์นี้นะคะ ครับ
นี่ค่ะก็ร้องมาผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์